กรณีไฟไหม้บ้านพักคนงานย่านดอนเมืองนะคะของทางด้านอิตาเลียนไทยเนี่ย
ล่าสุดค่ะเมื่อผู้ต้องหาหลบหนีไปกบดาน
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การภาคเศษค่ะ
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกับภรรยารวมถึงดื่มสุรา
แต่ไม่ได้ก่อเหตุวางเพลิงนะคะ
โดยนายสุเทพปิ่นทองอายุ หกสิบสอง ปี
ผู้ต้องหาคดีวางเพลิงบ้านพักคนงาน
ถูกตำรวจนครบานสองติดตามจับตัวได้นะคะ

หลังจากที่หลบหนีไปพักอาศัยกับมารดาค่ะ
ซึ่งจากการสอบสวนนายสุเทพก็ยังให้การภาคเศษ
โดยยอมรับว่าพักอาศัยอยู่ในห้องต้นเพลิงจริง

ซึ่งก่อนเกิดเหตุก็ได้ดื่มสุราหลายขวดจนมืนเมา

ภรรยาหนีไปอยู่ที่อื่น
จากนั้นนะคะก็เดินออกจากห้องพักไปซื้อสุรามาเพิ่มค่ะ ครับ
เมื่อเดินกลับมาก็พบว่าไฟไหม้ที่พักแล้ว
ตนตกใจก็เลยรีบหนีไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดกำแพงเพชร
ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้เนี่ยอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรภายในห้องพัก
เพราะว่าตนเสียบปลั๊กทิ้งไว้ใกล้กับที่นอนในห้อง
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจโทสาธิตสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ก็กล่าวว่าแม้ผู้ต้องหาจะให้การภาคเศษ
แต่ตำรวจก็มีพยานหลักฐานที่น่าเชื่อว่าผู้ต้องหา
เป็นผู้วางเพลิงจริงและแน่นหนาพอ
ศาลจึงอนุมัติหมายจับนะคะ
สำหรับเหตุเพลิงไหม้บ้านพักคนงานของบริษัทอิตาเลียนไทยครั้งนี้
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยเพลิงก็ได้เผาห้องพักคนงานเสียหายไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบหก ห้อง
และเป็นเหตุให้นายพนมพรจันอักษรอายุ ยี่สิบ ปี

คาดว่าความเสียหายเนี่ยนะคะไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ